เนี่ยเขาก็ชอบจะเอาอกเอาใจภรรยา

อย่างนี้ค่ะมีสามีคนนึงเขาอยากเอาใจภรรยา
ด้วยการที่ว่าปลูกผักที่ภรรยาชอบทาน

ติดตามกันเลยกับช่วงส่องทั่วไทยไปกับใบตอง

เป็นยังไงบ้างไปอยู่กับเขา
ขึ้นมาเป็น โหระพา โหทำไมอะ โห คำถามคือโหทำไมอะ คือมันเป็นเรื่องราวที่น่าเอ็นดูมากอะคุณ เป็น โห ทำไมอะเออ ทำไม ทำไมเป็นงั้นอะ
เขาก็โพสต์คลิปนี้แชร์คลิปนี้สามีชาวจีน
เขาชอบกินกะเพรามาก
เธอก็แบบบอกอย่างนี้สามีไปลงทุนซื้อกะเพรามาปลูก
ลูกแบบเฝ้าเช้าเฝ้าเย็นลดน้ำ
พอมันโตขึ้นก็ดีใจมันออกแล้วมัน
แล้วแล้วมันก็โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้น
สุดท้ายมันกลับกลายเป็น โหระพาซะอย่างนั้น เป็น เฮ้ยสมัยอะสมัยเป็นงั้น
ทำไมปลูกกะเพราแล้วโตขึ้นเป็นโหระพา

ไปไม่ถูกเหมือนกันเนาะนางซื้อมาผิดคือสามีอะซื้อเมล็ดมาผิดอะคุณคือที่ผ่านมาที่นั่งเฝ้านอนเฝ้า
มันคือเฝ้าโหระพามันไม่ใช่กะเพรา
เขาบอกว่าสงสารสามีเขามากเลยนะ
งั้นชาวโซเชียลมาช่วยคิดหน่อยสิว่าเมนูอะไร

เข้าไปช่วยคอมเมนต์คิดเมนูกันเยอะแยะ
เอายังไงดีโหระพาเป็นผัดเผ็ดหอยลายไหม

หรือยังไงดีผัดพริกแกงใส่เนื้อโหระพา

จริงมันทำได้หลายอย่างเนาะคุณเนาะ
แต่เขาก็เหมือนแบบว่าสงสารสามีเขาอะ
จริงคุณคุณเคยสับสนไหม?

แต่สารแหนมก็จะแยกออกไปว่าเป็นอีกแบบนึง
แต่โหระพากับกะเพราแล้วก็ใบแมงลัก

นิดนึงอะใช่ไหมที่ฉันชอบสับสนระหว่างโหระพากับใบแมงละ

แต่โหระพากับใบแมงลักบางทีดิฉันสับสน
ที่ใส่แบบให้กินกับก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรอย่างนี้

นับภาษาอะไรกับสามีชาวต่างชาติของเขา
อย่างคุณปลูกถั่วเขียวแล้วเป็นอะไรนะ

แล้วค่อยจะปลูกมาเป็นถั่วเขียวใหม่อะ
คุณปลูกถั่วเขียวได้ถั่วเขียวไง